ติดตามข่าวกันต่อเรื่องของทางม้าลายใช่ไหมคุณอาริยา
ใช่ค่ะแต่ว่าเรื่องนี้จะไปออกตัวแรงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้
เพราะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูแล้วคุณผู้ชมลองบอกมาหน่อยว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
มันอยู่ที่พฤติกรรมของคนขับรถ
หรือตำแหน่งจุดของสะพานลอยของทางม้าลาย
เรื่องถนนเรื่องทางม้าลายอะไรคุณผู้ชมไปดู

เนี่ย โอ้โหคุณผู้ชมมันเป็นจังหวะที่รถตู้พอโค้งขวามาเสร็จผู้หญิง ครับ